คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่านะครับ
กับมวยคู่ที่สองของเรากับรายการ
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอรัตนวาปีนะครับ

ปัจจุบันนะครับอยู่สังกัดค่ายสอสมนึก
ชกมาแล้ว แปดสิบเก้า ไฟล์ชนะ หกสิบเอ็ด ไฟล์
เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟต์
มาทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากกรุงเทพมหานครจากค่ายไก่ย่างห้าดาวจิม
ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ไฟล์ชนะ หกสิบห้า ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์
แล้ว

คว้ารางวัลไฟเตอร์ไปคลองทั้งคู่

ครับเจอกับอภิวัตสสมนึก
ทางด้านชายเล็กสขสิริพงษ์นี่มีดีกรี
เป็นแชมเปี้ยนครับ วันนี้

ครับนายอภินันท์จินดาศรี

วาปีจังหวัดหนองคายปัจจุบัน

ร้อยหกสิบสามเซนติเมตร

ร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร ล่าสุดมา

ดาวยิม ลูกศิษย์ของบังจูปอสมานครับ

ครับพี่อ้นครับสขสิริพงษ์รัศมีอ่า
สมาชิกสภาเขต หนองจอก

พงศ์นั้นขนกองเชียร์

ครับซึ่งมีบังจูปอสมาน

และก็สขสิริพงศ์ครับ โอ้วันนี้
หลายสิบชีวิตครับประมาณสามสิบชีวิตครับ

กรุงเทพมหานครครับ วันนี้ต่อยท่ามกลาง
กลองกองเชียร์นี่จะกดดันหรือ
เปล่าครับชายเล็ก ดูลูก

กว่าเล็กน้อยครับ นั่นแหละครับคนที่

ในขณะที่ทางฝั่ง

เยี่ยม ปีก่อนโน้น

สมาชิกสภาเขตหนองจอกกรุงเทพ
ขึ้นไปบริกรรมคาถาถอดมงคลให้
กับเจ้าชายเล็ก ชายเล็กนี่

แล้วครับ เรียกว่าตอนที่ต่อยอยู่เว

กันทั้งคู่เลยครับ ทั้งแฝดเล็ก

อภิวัตต้องบอกว่าฟอร์มล่าสุดที่ต่อย

นี่โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ อ่าแล้วก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะอัต

ฉายารถชนไม่ตายครับ

แล้วนี่เองครับเอาชนะน้องพี โอ้โห

ครับชายเล็ก อาวุธทันกันเลย

ไว้ แล้วเสียบด้วย
เข่าซ้ายครับ

อภิวัตรจ้วงลำตัวอีก
แล้วครับสองดอกซ้อนๆครับ โอ้โหดู
พยายามจะเช็คหน้าท้องครับ

แน่นครับ อ่าคู่นี้ต้องบอก

อย่างนี่คู่ขี้สูสีเลยครับชายเล็ก

อภิวัตร ชายเล็กพยายามจะ
ไล่แขนครับ เข็นเข้าเชือกแม่
แต่ยังตีไม่ถนัด

อภิวัตรครับชายเล็ก โอ้โห
แล้ววันนี้แม่ อาวุธเสริมคือลูก

ขวาครับ โอ้โห มาดีเหลือ

ข็งแกร่งอภิวัตรพยายามจะกดแขนชายเล็ก
ไว้ เอาละครับอัปเปอร์คัต

อนครับ อือหือ มีทั้งหมัดอัปเปอร์คั

อภิวัตนั้นยังเฉยๆ พยายามจะเบียดเข้าไป
เล่นที่วงในเป็นส่วนใหญ่ครับคลุกวงในตั้งแต่ต้นยกครับ
อภิวัตพยายามจะเด้งตีด้วยขวาแล้วเติมด้วยซ้าย
พยายามจะขยับเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับอภิวัตร
ชายเล็กก็ไม่หนี โอ้โห
เช็คช่วงล่างก่อนแล้ว
ดูครับตบด้วยฮุกซ้ายแล้วจิ้มขวาเข้าลำตัวครับ
ยังยิ้มได้ครับอภิวัตร
มาอภิวัตสับไปที่ต้นขาซ้าย
เอาละครับอาวุธทันกันแม่พยายามจะล้วงลำตัวครับ
มัดขวาของชายเล็ก
แล้วนี่ครับแม่หลอกเตะก้านคอเฉยเลยครับ

จะคลุกวงในครับของถนัดของทั้งคู่ครับ
อัปเปอร์คัตขวาครับหลุดอีกแล้วครับ

เราพาท่านผู้ชมกลับมาสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ

นี่คือคู่ที่สองครับระหว่างชายเล็กสขสิริพงศ์

ดูครับจังหวะฟันด้วยศอกซ้าย
ชายเล็กพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาซ้ายของอภิวัตรครับ
ดูครับ พยายามจะเตะสะสมไปเรื่อยและ
นี่ครับลูกลักไก่ล่างและขึ้นบนทันที
และที่สำคัญวันนี้ทางด้านชายเล็กมีลูกอัปเปอร์คัตทั้งขวาและซ้ายมาเติมครับ
อืม พยายามที่จะเสริมอาวุธเลยครับ
ชายเล็กโดยเฉพาะลูกเสยอัปเปอร์คัตครับวันนี้

ไม่มีใครหนีใครเลยครับยกแรกนั้นปักหลักแลกกันอยู่กลางเวที
อภิวัตพยายามจะเบียดในเลย
ดูครับมาคลุกวงในแลกกับชายเล็กคิดถูกคิดผิดครับ
อภิวัตตีพยายามจะแลกกันที่ต่อทีครับ
ชายเล็กนั้นอาศัยความสูงความยาวแล้วครับ
เสียบซ้ายเสียบขวาคนละดอกคนละที
ดูเหมือนยิ่งชกตัวจะยิ่งสูงขึ้นครับ
พยายามจะอัปคัดขวาเติมเข้ามาชายเล็ก
เบียดเกมเร็วครับถีบซ้ายนำเข้าไป
อภิวัตพยายามจะนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเข่า
แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วย โอ้อยู่ที่การยืนระยะเลยครับว่า
ปลายๆจะเป็นอย่างไร อ่าครับเริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วครับอภิวัตร
อภิวัตนั้นประเภทคนไม่ยอมคนเหมือนกันครับ เอ้ย โอ้ย
และศอกขวาของอภิวัตรมาอีกแล้วครับศอกขวาเติมเข้าไป
ชายเล็กถึงกับเอ็นเจอศอกซ้าย อ่า สนต้องลมครับ
โอ้โหฟันดอกเดียวมีอาการเลยครับ โอ้โหคู่ขี้สูสีมาตลอดครับ
เอาละครับอภิวัตเบียดเข้ามา ศอกซ้าย และมีทีบนำ
ขยับ ดูครับดึงแล้วคืนด้วยเข่า ล็อกในเคลียร์ล่างอีกแล้วครับโอ้โห
วัฒน์เบียดเข้าหาต่อยหมัดหนึ่งสองมาแล้วครับเสยอัปคัต
เสยอัปคัตครับชายเล็ก เอาเลยครับชายเล็กพยายามจะปักหลักบวกหมัดครับ
โดนโดนสอกอีกแล้วครับโอ้โหเจอศอกขวาของอภิวัตเข้าไปครับ
จังหวะบวกครับ ลุกไม่ลุกครับหก เจ็ด แปดยังลุกครับ
หัวจิตหัวใจครับ อ่าเกินร้อยเลยครับ อภิวัตเบียดเข้ามา
เกี่ยวแล้วต่อยด้วยหมัดขวาต่อยศอกเอ้าชายเล็กพยายามจะสวนด้วยศอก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

เดือดจริงๆครับ โอ้ เต็มเต็มครับ

โอ้โห

บลูอลักษณ์ที่ได้๕๐๐๐บาทคือ

โดยวิธีเทคนิคน็อคอัล

อภิวัตรสสมนึก
คุณผู้ชมครับมวยมันดูฟรีการันตี
มีน็อกต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ